ไปต่อกันที่เรื่องใกล้ตัวประชาชนมากที่สุดแล้วตอนนี้ก็คือเรื่องโครงการเราชนะ
ใช่ค่ะหลายคนจับตามองนะคะโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาการลงทะเบียน
คำว่าปัญหาการลงทะเบียนคือจำนวนคนที่ไปลงทะเบียน
โดยเฉพาะคนที่เป็นคนชะลาผู้พิการคนที่ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้เนี่ยนะคะ
เขาจะต้องไปลงทะเบียนตามสถานที่ราชการต่างๆหน่วยเคลื่อนที่ต่างๆ
และที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ
ทีนี้จำนวนคนเยอะค่ะธนาคารหรือว่าหน่วยที่ให้ลงทะเบียน
มันน้อยกว่าบรรยากาศแต่ละที่นะคะวันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
คักเหมือนเมื่อวานเลยค่ะบางคนบอกว่าเมื่อวานมาไม่ทัน
วันนี้ขอคิวแรกได้ไหมมาตั้งแต่ตีห้าซะเลยเนี่ยนะคะ
ธนาคารกรุงไทยสาขาตราดค่ะประชาชนมารอใช้สิทธิ์
เราชนะมากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะบรรยากาศคึกคักค่ะ
เจ้าหน้าที่ของธนาคารจะต้องมาจัดระเบียบให้กับพี่น้องประชาชน
ด้วยการแบ่งเป็นสองขั้นตอนทีนี้มีขั้นตอนเพิ่มแล้วนะคะ
ขั้นตอนแรกพอไปถึงต้องรับบัตรคิวก่อนเลย
คือเพื่อที่จะกรองข้อมูลผู้เข้าร่วมโครงการ
ส่วนขั้นตอนที่สองคือแยกประชาชนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน
ให้มีการรอยืนยันตัวนะคะ
ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารมานะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อวานเนี่ย
วันแรกมีคนมาใช้สิทธิ์เยอะเลย
ทำให้ระบบธนาคารติดขัดบางช่วงบางเวลา
รับบริการได้ร้อยกว่านะคะ
แต่ทางธนาคารก็พยายามแหละพยายามดูแลประชาชนที่เดินทางมาใช้สิทธิ์
อย่างเต็มที่เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ
ทำให้การทำงานเนี่ยมันล่าช้าไปบ้าง
ผู้สูงอายุก็คือลักษณะการลำเลียงการให้ข้อมูลไงคะ
ก็อาจจะช้าบ้างเนี่ยนะคะขอให้ทุกคนที่มาเนี่ยทำความเข้าใจด้วย
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ของธนาคารประชาสัมพันธ์
ไปอีกหนึ่งจุดก็ได้นะประชาชนนะคะ
คลังจังหวัดตราดเขาก็เปิดให้ลงใช้สิทธิ์เราชนะ
เช่นเดียวกันประชาชนสามารถเดินทางไปได้ค่ะไม่
จะได้ไม่ต้องมาออกกันที่ธนาคารอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับนั่นที่ตราดนะฮะไปตรวจสอบกันที่ชัยนาธกันบ้างนะครับ
วันนี้ก็มีประชาชนมารอคิวใช้บริการกันอย่างเนื่องแน่น
ไม่น้อยกว่าเมื่อวานเลยบรรยากาศคล้ายกันเลยนะฮะ

ก็มีผู้มารอรับบัตรคิวเป็นคิวแรก
คิวแรกเดินทางมาถึงที่นี่ตั้งแต่ตอนตีห้านะฮะ
เพราะว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเกรงว่าถ้ามาสาย
เดี๋ยวจะไม่ได้รับบัตรคิวไม่ได้ลงทะเบียนกันอีกนะครับ
และได้มีการปรับเปลี่ยนระเบียบการให้บริการเล็กน้อย
โดยจำกัดจำนวนคิวการลงทะเบียนไว้ที่ สี่ร้อย คิว
แบ่งเป็นภาคเช้า สองร้อย คิว ภาคบ่าย สองร้อย คิว
เพื่อลดความแออัดแล้วก็กระชับเวลาในแต่ละช่วงนะฮะ
เพราะเมื่อวานนี้ที่ผ่านมากว่าจะลงทะเบียนได้ครบ ห้าร้อย คิว
ล่วงเลยไปเกือบทุ่มหนึ่งหลายพื้นที่นะ
เลยไปถึงทุ่มกว่าทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มทั้งนั้นเลย

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในแต่ละพื้นที่ศึกษานะคะว่า
นอกจากที่ธนาคารกรุงไทยแล้วยังไปสามารถไปลงทะเบียนได้ที่อื่นๆอีกหรือไม่เนี่ยนะคะครับ

มีการจัดสถานที่ลงทะเบียนเราชนะไว้ที่หอประชุมเมืองนครศรีธรรมราช

จุดนี้อยู่ภายในสวนสาธารณะสมเด็จพระศรีนครินทร์ค่ะ
วันที่สองประชาชนมาเยอะเหมือนกับวันแรกเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องจัดระเบียบการเข้าไปลงทะเบียนเราชนะ
แจกบัตรคิวให้กับผู้สูงอายุให้กับคนพิการ
ไปนั่งรอเรียกคิวเพื่อลงทะเบียน
เพื่อไม่ให้มีการต่อแถวยาวเหยียดเหมือนภาพที่ปรากฏไปเมื่อวานนี้
เหตุการณ์วันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้นะ

คาดว่าน่าจะมีผู้มาลงทะเบียนในวันนี้นะครับ
ประมาณหนึ่งพันคนโอ้โหคุณดูภาพสิ
อย่าลืมนะคะหน้ากากอนามัยสวมไปด้วยนะคะ

ส่วนสถิติตัวเลขเกี่ยวกับกลุ่มประชาชนทั่วไป

เปิดเผยโดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตร
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะในฐานะโฆษกระทรวงการคลังค่ะ
บอกว่ากลุ่มประชาชนทั่วไปกลุ่มนี้
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ย
มีประชาชนสนใจลงทะเบียนแล้วนะคะ

โดยจะมีผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ
แล้วก็สามารถยืนยันเข้ารับสิทธิ์ได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านคน
สำหรับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะคะ
ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเตอร์เน็ตไม่เข้าถึงสมาร์ทโฟนได้
เป๋าตังค์ไม่ได้เนี่ยนะคะหรือว่าอยู่ในภาวะพึ่งพิง
รวมถึงผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ
เนื่องจากข้อมูลส่วนบุคคลไม่ถูกต้อง

ก่อนหน้านี้ประกาศไว้ว่าลงทะเบียนได้จนถึง

ใช่ก่อนหน้านี้คือให้ลงทะเบียนสิบห้าถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือว่าหน่วยบริการเคลื่อนที่ต่างนะครับ
แต่ตอนนี้ขยายเวลาเพิ่มเป็นจากวันที่ สิบ
ไปจนถึงวันที่ห้ามีนาคม
ให้เวลาเพิ่มประมาณแปดวันด้วยกันนะคะ

เหมือนที่นายกบอกว่าอย่าเพิ่งรีบไปลงทะเบียนกันที่ธนาคารกรุงไทยกัน

คนที่ต้องการที่จะลงทะเบียนให้แล้วเสร็จเร็ว

เอาให้มันเสร็จซะจะได้ไม่ต้องกังวล